วันนี้ถ้าสมมุติใครเปิดดูข่าวบันเทิงไทยรัฐนะฮะ
น้องพีชนะฮะกันน้องหนังเนี่ย

เหมือนจับกันได้ เขามีข่าวว่าเขาไป คุณไปพูดอย่างนั้นได้ไง
ฝึกปิดเอาถือหนังสือพิมพ์ปิดหน้าไว้สิ ฝึกฝึกไว้ฝึก ไว้ทำไม เมื่อกี้คุณปิดไปแล้ว คือเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็คือจริงๆแล้วความรักของเขาเนี่ยก็ออกมาจบลง อืม
แต่สาเหตุเนี่ยคนเขาก็ไปเมาส์กันมาว่าเฮ้ยมันน่าจะมาจากลูกสาวของพี่ตัวสลันยูกับพี่เปิ้ลหัทยาหรือเปล่า
ที่มาเป็นมือที่สามเนี่ยเพราะเห็นภาพไอจีเนี่ยน้องพีชเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ต่อด้วยเกาหลีกับน้องหนัง
เขามารายการคุณจ๋า เขาเล่นละครแรงตะวันไง

ว่าไปเที่ยวกับน้องหนังที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี

เขารู้จักกันมาก่อนนานแล้ว
แล้วก็น้องพีคก็ค่อนข้างจะลากเสียว่ารู้จักกันมานานแล้ว

ผมก็จะไปเที่ยวกับพี่เที่ยวกับที่บ้านบ่อย

พี่สาวพี่เคยเป็นนักร้องอยู่ที่แกรมมี่นะ

พี่สาวเขาชื่อแพร่

อืมนะฮะไม่เกี่ยวกันเลยครับ
กับตอนนี้คบกันอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่า

พอดีเป็นข่าวที่ช่วงที่พีชเลิกกับนดหรือเปล่า
คนเลยมองว่าน้องหนังเนี่ยเป็นมือที่สาม
เขาบอกว่าผมผ่านระยะเวลาเลิกกับนดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ

อยู่กันหมดแหละรู้จักกันจริง
พี่เปิ้ลกับแม่พีชก็น่าจะเป็นรู้จักกันอะ

ใช่ ใช่ แต่หน้าไม่เหมือนกัน เด็กแฝด เด็กฝาแฝด
สวยทั้งคู่เลยเหรอแล้วเขาเป็นดารากันทั้งคู่เลยป่ะ

คนหนึ่งจะเป็นแบบว่าแขกหน่อย
คนจะแบบหมวยแต่สวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่
พ่อกับแม่เขาเมื่อก่อนสวยหล่อหมดทั้งคู่เลยใช่ไหม

เมื่อก่อนเขาบอกพี่ตัวหล่อมากใช่ไหม มาก

เหมือนป้าแจ๋วเมื่อก่อนป้าแจ๋วไปหลงรักพี่ตัวใช่ไหม

แล้วก็เราจะล้อกันในกลุ่มเพื่อนว่า
พี่จ๋อยเป็นนางธาตุเพราะเขาเล่นละครให้เด็กกำพ้ากำพ้า

ก็เป็นพวกแบบแนวพี่ตัวพี่

จะไปเล่นละครในสลงสลำกันพวกนี้
แล้วก็ขี่รถตุ๊กกลับมาเล่นละครที่โรงละครอักษร

จ๋วรักพระเอกทุกคนบ้าพี่แจ๋วรักพระ คนขับรถมันยังรักเลย
สรุปแล้วว่าสถานะหัวใจตอนนี้เลยโสดสนิทหรือเปล่า
มันผ่านมาสักระบะหนึ่งแล้วไม่ได้นานมาก
ถึงกับที่จะเริ่มต้นคุยกับใคร

เป็นคนรักคนยากไหมบอกยากนะครับ

สุดท้ายจะรู้เองว่าโอเคหรือเปล่า
ตอบดีนะตอบถูกถูกถูกอยู่แล้ว